นี้ก่อนค่ะคุณผู้ชมโจรบุกเดี่ยวไปจี้ชิงทรัพย์ที่ธนาคารธกสค่ะ
อาทหารชาญชัยมากแต่เป็นการกล้าหารที่ไม่ดีเลยนะคะ
ยังกล้าอีกนะกล้องวงจรปิดเนี่ยจับพฤติกรรมได้หมดเลยค่ะ
หมวกแก๊ปสีฟ้าเข้าไปเลยค่ะเนี่ยเป็นช่วงที่เห็นบอกว่าฝนตกหนักด้วย
ในพื้นที่กรุงเทพเหตุการณ์เกิดขึ้นในกรุงเทพ
ฝนตกหนักแล้วก็ใกล้เวลาที่ทกศจะปิดทำการ
พนักงานเขาก็จะวุ่นหน่อยนะฮะรวบรวมเงินนับเงิน
โจรมันใช้จังหวะนี้แหละค่ะเข้าไปเลยนะคะ
สักประมาณบ่ายสามโมงเมื่อวานนี้ท้องที่รับผิดชอบของตำรวจสนประเวศค่ะ
คือตำรวจได้รับแจ้งบอกว่าคนร้ายเข้าไปจี้ชิงทรัพย์
ภายในธนาคารเพื่อการเกษตรและสากรการเกษตรสาขาเฉลิมพระเกียรติ
ตั้งอยู่ในซอยเฉลิมพระเกียรติรเก้าซอยสิบสามแขวงหนองบอนเขตประเวศ
ทีนี้สอบสวนพยานที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาบอกว่าคนร้ายเนี่ย
กล้องวงจรปิดนั่นแหละค่ะตามภาพเลยค่ะเป็นผู้ชายหนึ่งคนนะคะ
สะพายกระเป๋าเข้ามาใช้อาวุธปืนไทยประดิษฐ์จี้ลูกค้า จี้ลูกค้าในธนาคารก่อน
แล้วเข้าไปที่เคาน์เตอร์โดยบอกพนักงานบอกว่าหมอบลง
แล้วหยิบเงินสดไปได้คุณไทยซิเท่าไหร่ เยอะ อยู่นะได้เท่า ไหร่อะ
หนึ่งแสนกับอีกหกพันบาทอันนี้เงินสดที่คนร้ายได้ไปนะคะ
จากนั้นคนร้ายก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์บอกหน่อย รถจักรยานยนต์
อนด้าคลิกสีดำหมายเลขทะเบียนวแหวนททหารลอลิง
หกแปดสาม กรุงเทพมหานคร ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าเป็นป้ายทะเบียนจริงหรือปลอม
แต่ว่าเก็บไว้เป็นข้อมูลก่อนนะคะใช้มอเตอร์ไซคันนี้แหละค่ะ
ขี่หลบหนีมุ่งหน้าไปทางถนนเฉลิมพระเกียรติขาออกหลบหนีไปอย่างลอยนวล
ซึ่งช่วงที่คนร้ายก่อเหตุเนี่ยเป็นช่วงที่ฝนตกหนักมากคุณ
ฝนตกหนัก แล้วสิ่งที่ตามมาคืออะไร
เสียงอะมันไม่ค่อยได้ยินคนนอกอะนึกออกไหม เออ อ๋อ
ฝนตกหนักและเป็นช่วงที่ ใกล้จะปิดทำการของสาขาพอดีนะคะ
พอฝนซาเอาล่ะเหมือนฝนก็เป็นใจคนร้ายก่อเหตุเสร็จพอดีค่ะ
ก็คือมุ่งหน้าไปยังลาดกระบังเส้นทางนี้
ตำรวจบอกว่ามันง่ายต่อการหลบหนีไงเพราะฉะนั้นเนี่ย
คนร้ายน่าจะรู้จักเส้นทางในพื้นที่เนี่ย
เป็นอย่างดีนะคะคุณผู้ชมบอกเพิ่มเติมสำหรับ
ตำหนิรูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายเป็นชายอายุสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีนี่ค่ะ
นี่ค่ะรูปร่างสันทัศน์ผมสั้น
เพราะฉะนั้นใครเห็นแจ้งตำรวจสนประเวศด้วยนะคะ เข้ามาคือเดินเข้ามาก่อนแล้วค่อยชักปืนออกมาก็ดูใจเย็นอยู่นะก็ไม่ได้เร่งอะไร เพราะว่าเห็น คือตอนหนูจะเดินเข้าไปข้างในธนาคารหนูก็เห็นแกแล้ว เห็นเขาอะเดินไปตรง ตู้ เอ ที เอ็ม ก็คิดว่าไปกดตังค์หนูก็ไม่ได้สน
นี่คือคนที่เห็นเหตุการณ์นะคะทำถูกแล้ว
หลังจากที่เห็นคนร้ายรีบวิ่งหนีเลยค่ะ
หลังจากนี้นะคะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะสอบปากคำพยาน
แล้วก็เก็บหลักฐานในจุดเกิดเหตุ
เพื่อเตรียมออกหมายจับคนร้ายรายนี้ต่อไป
ดิฉันว่าตำรวจไทยเก่งไม่ขนามือหรอก